ศึกซักฟอกรัฐบาลการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรายบุคคลผ่านมาแล้ว
เมื่อวานเป็นวันที่สาม ปิดประชุมสภาตีสองสี่สิบนาที
ฉันตื่นขึ้นมาตกใจเอ้ายังไม่จบกันอีกเหรอ?
คุณผู้ชมแต่ว่าความเข้มข้นดุเด็ดเผ็ดมันมาอยู่ช่วงท้ายแล้ว
ช่วงที่มีการอภิปรายโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
แกก็ยังพยายามต่อค่ะความพยายามไม่ลดละไม่สิ้นสุด
ที่จะอภิปรายกรณีปมนายกถวายสัตว์
ทีนี้เนี่ยรองประธานสภาคุณสุภาชัยโพสุบอกว่าเฮ้ยไม่ได้
ก็วิบฝ่ายค้านกับวิบฝ่ายรัฐบาลเขาหารือกันแล้วว่าประเด็นนี้จะไม่มีการอธิบาย
ความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นในบัตรดนดูคลิปกันค่ะ
ไม่ท่านท่านท่านประธานครับต้องฟัง ก็เรื่อยมาจนถึงกีฬาประเพณีของเด็ก ที่เด็กมันเขียนว่า ขอน ร จก ม. อันนี้แหละค่ะคือ พลตำรวจเอก พิสุทธิ์นะฮะ
เสรีพิสุทธิ์ท่านก็พยายามที่จะอภิปราย แต่รองประธานเนี่ยบอกว่าไม่ได้
ก็ไม่ได้อะทีนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันนอกห้อง
รองประธานสภาบอกเลยคุณอย่ามาข่มขู่ผมผมไม่กลัวคุณหรอก ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นเลยนะคะส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณผู้ชมบรรยากาศในสภาเนี่ย หลายคนตกอกตกใจ
สอสอตกใจกันทั้งสภาเลยค่ะเพราะมีข่าวว่าสสหญิงของพรรคพลังประชารัฐ
เพิ่งเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยป่วยเป็นไข้หวัด
แล้วก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยมาประชุมสภาด้วยตลอดสองวันที่ผ่านมาของการอภิปราย
ตกใจไหมเป็นเราเราก็ตกใจนะคะก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
แจกหน้ากากอนามัยกันวุ่นเลยทั้งสภาปิดกันแบบนี้ค่ะ
บางคนก็ปิดไปหลับไปแบบนี้นะคะ คนที่เป็นสสพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ก็คือนางสาวพัชรินชำสิริพงศ์สสกรุงเทพพรรคพลังประชายัตประชารัฐ
ยืนยันว่าตัวเองป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดามีใบรับรองแพทย์ยืนยัน
ไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด สิบเก้า
ตามที่กระแสข่าวลือเกิดขึ้นในสภาพผู้แทนราษดร
แต่เอาล่ะท้ายที่สุดแล้วนะคะ
คุณสอสอท่านนี้ก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงถูกไหม
กลับเข้ามาจากประเทศที่ถือว่ามีความเสี่ยง
มีการแพร่ระบาดค่อนข้างรุนแรงและรวดเร็ว

สุดท้ายแล้วเธอคนนี้ถูกส่งตัวไปที่สถาบันบำราชนราดูนเมื่อคืนนี้
ระหว่างการรอการประชุมสภาค่ะ
ก็ต้องมีการทำความสะอาดเพราะกังวลถ้าเป็นโรคโควิด

ทีนี้เมื่อวานมีการแฟลชม็อบกันด้วยในสภา
โดยนี่ค่ะนาวาเอกอนุดิตนาคอนทัพนะคะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะคะ
เรียกร้องให้สสซีกฝ่ายค้านเปิดแฟลชขึ้นมา
พร้อมกับตะโกนบอกว่านายกลาออกเถอะ
เรียกร้องให้นายกลาออกยุบสภา
บอกให้นายกยืนขึ้นและให้พูดคำว่าผมขอยุบสภา
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยนะคะนอกจากจะเกิดขึ้นอยู่ในสภาแล้ว
นอกสภาก็มีลักษณะการชูโทรศัพท์มือถือแล้วก็เปิดแฟลชแบบนี้
แต่ที่ฉันเปิดเปิดเนี่ยหันเข้าตัวเองนะเพราะว่าอยากถ่ายรูปและหน้าขาว
นี่ค่ะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
โดยเฉพาะในสถาบันการศึกษาต่าง
จุดนี้คือลานพญานาคมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ รังสิตปฐุมธานี นะคะระบอบประชาธิปไตยในตอนนี้
ของพี่ดีที่สุดแล้วครับนักศึกษาพร้อมด้วยมวลชนรวมตัวกันประมาณ สามพัน คนค่ะ
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่เอาพระเด็จการ
มีการประสัยของแก่นำแล้วก็ชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
พร้อมภาพที่คุณผู้ชมเห็นเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือ
แต่ว่าแม้จะมีคนที่ไปร่วมเข้าด้วยสามพันคน
แต่ก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ
จุดต่อไปค่ะมหาวิทยาลัยศิลปากร
วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ที่นครปฐมนะคะ
จุดนี้มีนักศึกษาจากศิลปากรรวมสามวิทยาเขตประมาณห้าร้อยคนค่ะ
เขารวมตัวกันเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง
จัดเวทีประสัยออกแถลงการต่างแล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะคะ
ศิลปากรขอมีซีน
นอกจากนี้ค่ะช่วงเวลาหนึ่งแกนนำระบุว่า
แกนขออภัยนะคะกลุ่มศิลปากรพร้อมที่จะออกมาเคลื่อนไหว
รอเพียงสัญญาณจากมหาวิทยาลัยอื่นเท่านั้นค่ะ
อีกหนึ่งกลุ่มเคลื่อนไหวเหมือนกันกลุ่มนิสิตแนวร่วมมสว.
คนรุ่นใหม่นะคะที่องครักษ์นครนายก
เข้าร่วมกิจกรรมจุดนี้ประมาณสามร้อยคน
มีการแถลงด้วยค่ะเป็นการแถลงจุดยืน
หยัดเคียงข้างประชาชนเคียงข้างประชาธิปไตย
และความยุติธรรมแล้วก็แสดงออกเชิญสัญลักษณ์ทางการเมือง
ส่วนจุดต่อไปค่ะลานหน้าหอประชุม
ธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพา
จังหวัดชนบุรีจุดนี้รวมตัวกันประมาณหนึ่งพันคนค่ะ
มีการติดป้ายประกาศบูรพาถามหาประชาธิปไตย
แล้วก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก
นี่คือมหาวิทยาลัยบูรพาอีกหนึ่งจุดค่ะ
ขอนแก่นกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น
เขามีกลุ่มนี้กลุ่มชื่อว่ามขอพอกันที
เขาออกไปรวมตัวกันประมาณ สองพัน คนนะคะ
ติดป้ายผ้าด้วยเขียนว่าพระเด็จการจงพินาศ
ประชาธิปไตยจงเจริญ
ในงานมีการแสดงดนตรีด้วยนะคะจากภัยดาวดิน
มีตัวแทนนักศึกษาสลับกันขึ้นพูดโจมตีการทำงานของรัฐบาล
แต่ว่าสิ่งสุดท้ายคือต้องการให้นายกรัฐมนตรีลาออกนะคะ
นอกจากนี้คนที่ขึ้นร้องเพลงก็คือไผ่ดาวดิน
ยังฝากบอกนายกด้วยนะคะถ้าไม่ออก
ก็ให้ติดตามดูว่าพลังประชาชนจะเป็นอย่างไรนะคะ
โดยเฉพาะในสถาบันการศึกษาต่างค่ะ